เป็นเรื่องของทหารใหม่กับครูฝึกสังกัดกองพันธหารมาที่สิบห้าอยู่ที่จังหวัดน่าน

ในขณะที่เขาฝึกอยู่นะคะก็ต้องมีการนอนค้างอ้างแรมกันในค่าย
สมมุติสถานการณ์ว่าเป็นเหตุการณ์ภาวะสงคราม
แล้วก็ต้องหุงอาหารกินกันในช่วงเย็น
แต่ทีนี้ว่าพื้นดินบริเวณนั้นอยู่ใต้พื้นมันมีดินระเบิดอยู่

ใช่ติดไฟค่ะทีนี้เกิดระเบิดขึ้นมา
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวม ยี่สิบ นายด้วยกันสำหรับทหารและครูฝึก
พลทหารใหม่สังกัดกองพันทหารม้าที่ สิบห้า พร้อมด้วยครูฝึกค่ะ
คนด้วยกันนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลน่าน
หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากพลุเก่าระเบิด
แต่ละคนบาดเจ็บเป็นแผลผู้พองบ้าง
มีแผลจากไฟไหม้ที่ทั้งแขนแล้วก็ที่ขา
ส่วนเสื้อถูกไฟไหม้ขาดค่ะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่ทั้งหมดไม่มีใครถึงขั้นสาหัสนะคะ
ซึ่งหลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลน่านเบื้องต้นแล้ว
ผู้บาดเจ็บหลายคนถูกส่งต่อไปพักฟื้น
ที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงศ์
พันโทบัณฑิตแก้วชาวกัณหา
เป็นผู้บังคับการกองพันธหารมาที่ สิบห้า
บอกว่าทหารใหม่กลุ่มนี้เข้ารับการฝึกเดินทางไกล
และพักแรมในบริเวณป่าด้านท้ายค่าย
อยู่หลังค่ายนี่เองนะคะเป็นค่ายมพันสิบ
ขณะเกิดเหตุกำลังเตรียมหุงหาอาหารในพื้นที่

ก็มีการปะทุของดินระเบิดขึ้นมา

มาทราบภายหลังบอกว่าเป็นพลุเก่า
เคยจุดส่งสัญญาณในสนามฝึก

และทีนี้นี่แหละค่ะไม่ได้มีการเอาออก
พอมีการฝึกใหม่ก็มีการนี่แหละค่ะ
ตั้งแรมค้างแรมกันจุดไฟ

เป็นเหตุให้ทหารและครูฝึกบาดเจ็บรวม ยี่สิบ นาย

แล้วก็เป็นการฝึกซ้อมตามขั้นตอนของการฝึกทหารใหม่ค่ะ